ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึง

ล้านบาท
ในเกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ คุณผู้ชมครับความรักเป็นเรื่องที่สวยงาม
แต่หลาย ๆ คนที่มีความรัก กลับต้องตกอยู่ในความทุกข์ แต่ผมก็ยังเชื่อนะครับว่าความรักยังมีมุม
ที่เกิดมาเป็นพยานแห่งรักของครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับ วันนี้มีแม่คนหนึ่งครับ เธอเดินหน้าต่อสู้ชีวิต

มีอนาคตที่สดใส

จะยังไม่เป็นไปตามความฝันก็ตาม

พี่มีลูกคนแรกน้องเนท

ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนเด็กอายุประมาณ
เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย

ต้องอยู่ใกล้ชิดเขาตลอด
ชื่อกบนะคะ ชื่อจริงชื่อวันธนาจันนิวัฒน์

ครอบครัวของพี่มีทั้งหมดหกคนค่ะ
มีแม่เป้าแล้วก็มีพี่

ลูกชายคนโตชื่อน้องเนสอายุยี่สิบสองปีค่ะ
คนที่สองนี่ก็ชื่อน้องอ้นอายุสิบสามปี
คนที่สามชื่อน้องอัน อายุเก้าขวบ
แล้วก็น้องมิ้นอายุหกขวบค่ะ
ปัจจุบันนี้ทำงานเป็นแม่บ้านรับจ้างรายวันนะคะ
อาทิตย์หนึ่งก็ทำสี่วันสี่วันนี้ก็วันละสามร้อยก็ได้พันสองอาทิตย์ละพันสอง
อยากทำเต็มเต็มเจ็ดวันเลยแต่งานมันค่อนข้างหายาก
ค่าใช้จ่ายในแต่ละวันของครอบครัวพี่ก็มีส่วนใหญ่ก็จะมีค่าโรงเรียนน้องสามคน
บางทีก็ซื้อกับข้าวเข้ามากินในบ้านอะไรอย่างนี้
พี่ก็เคยแต่งงานมาแล้ว

น้องเนสเขาเป็นลูกแฟนคนแรก
ก็คือเราอยู่ด้วยกันสี่ห้าปี
เราก็เลิกกันตอนที่ลูกเราได้สี่เดือน
น้องเนสเขาพิการทางสมอง
เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
คือกินข้าวอาบน้ำ
คือทุกอย่างเรากับยายเขา
ต้องเป็นคนดูแลเขาตลอดอะค่ะ
ถ้าเขาไม่สบายหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
เขาก็จะมีอาการทำร้ายตัวเอง
บ้าง ก็มีร้องบ้างโวยวายบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือตอบรับกับเราไม่ได้เลย
เวลาที่พี่เห็นน้องเนสอยู่ในสภาพแบบนั้นอะ

ให้เขาได้ออกมาพบผู้คนอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ไม่สามารถที่จะพาลูกเราออกมาได้
เพราะว่ากลัวสังคมเขาจะรังเกียจลูกเรา

ถ้าวันหนึ่งแบบแม่ไม่อยู่หรือเราเป็นอะไรไป

น้องอ้นเป็นลูกชายคนที่สอง
กับแฟนคนที่สองของพี่
พ่อของน้องอ้น อยู่ด้วยกันประมาณสองปี
ตั้งท้องน้องอ้นได้สี่เดือน
พ่อเขาก็ประสบอุบัติเหตุ

คือน้องอ้นเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด

โรงเรียนอ้นนี่ก็ประมาณสี่กิโลได้นะ

จนแขนเขาเนี่ยดำ
เพราะว่าประหยัดค่าเดินทางครับ
และเงินส่วนนี้อาจจะมาช่วย

เขาเก็บเงินได้ปีละสี่พัน
พอถึงโรงเรียนเปิดเทอมเนี่ยพอเห็นแม่ไม่มีซื้อเสื้อผ้า
เป็นลูกของพี่กับแฟนคนที่สาม
ก็ใช้ชีวิตอยู่กับแฟนคนที่สามนี้มาก็หลายปีอยู่
ซึ่งตอนนั้นส่วนใหญ่แล้วจะมีเขาทำงานคนเดียว
เขาทำคนเดียวเราก็เริ่มรู้สึกสงสารเขาอะค่ะ
หนูก็ได้ไปกู้เงินมาลงทุนขายของ
ใช้เงินก้อนนี้ลงทุนขายของมาเรื่อยจนแบบ
มันไม่ไหวก็คือค่าที่มันแพงแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแบบอยู่ได้
มีแต่ทุนทุนกำไรเราไม่ได้เราก็ไม่ไหวเราก็เลิกขาย
จนกระทั่งวันหนึ่งพี่กับแฟนเลิกกัน
ก็ยิ่งลำบากเข้าไปอีก
เพราะว่าเราต้องหาเลี้ยงลูกคนเดียวทั้งหมดสี่คน
ตอนนี้กบเนี่ยเลี้ยงทุกคนในบ้าน ยายก็ยังไม่รู้เลยว่าอนาคตของหลานนะไปได้แค่ไหนยายก็แก่ลง แล้วพี่กบเขาก็ ไม่ได้มีงานเป็นอาชีพไม่ได้มีเงินเดือนมั่นคง
น้อยใจอยู่ว่าทำไมถึงหาให้ลูกไม่ได้อะไร ทำไมสิ่งที่ลูกขอจากเราอะทำไมเราหาให้เขาไม่ได้เลย
เคยบอกให้ลูกหยุดโรงเรียนอาทิตย์หนึ่งสามคนไม่มีตังค์ให้ลูกไปเลย แล้วลูกก็ถามว่า ทำไมไม่ให้หนูไปโรงเรียน
ประกอบรูป
ตรงว่าแม่หาคนเดียว
อาทิตย์นี้แม่ทำงานไม่เหลือเลย แม่ไม่พอใช้ ก็เลยไม่มีตังค์ให้หนูไปโรงเรียนนะคะ
ยายก็คิดอยู่ว่าถ้าพี่กบ อยู่ในสภาพนี้ มิ้น อ้น อัน คงเรียนไม่จบแน่
คือเราจะเอาตังค์ตรงไหนให้ลูกเขาไม่ได้เรียนอย่างเดียวเนี่ยเขาต้องมีอุปกรณ์ทุกอย่าง

ค่านี่การการเรียนเอาตรงไหนแล้วมันหลายคนไง
ตั้งแต่เล็กจนโตครับ ผมเห็นแม่ทำงานหนักครับ

ถ้าแม่ไม่มีเงินให้ผมเรียนก็ไม่เป็นไรครับ
ผมจะพยายามช่วยเหลือตัวเองครับ
ผมจะทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยครับ
เพื่อที่จะเรียนจบปริญญา แล้วก็จะเอาเงินมาให้แม่ใช้หนี้ครับ
บอกกับลูกว่าแม่จะให้เรียนได้เท่าที่สุดความสามารถของแม่
ทำทุกอย่างไม่ว่าจะรับจ้างทำอะไรก็คืออยากได้ทำหมด
คืออยากได้เงินมาให้ลูกทั้งสามคนได้เรียนนะคะ

เราก็สู้เพราะว่าเราเกิดมาแล้วเราก็ต้องสู้นะ
ถามว่ามันเหนื่อยก็เหนื่อยอยู่อะค่ะ
สู้เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเพื่อที่แบบอยากให้ทุกคนเขาได้อยู่รอดอะค่ะ
ถ้าเราไม่สู้ใครจะมาสู้เพื่อลูกเรา
ถ้าหนูมีเงินสักก้อนหนึ่งหนูจะเอาเงินตรงนั้นไปใช้หนี้ให้หมด

คุณผู้ชมได้ยินเสียงสะอื้นใช่ไหมครับ
ผมว่าครอบครัวนี้ น้ำตาเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายมากสำหรับครอบครัวของเขา
ความสุขและรอยยิ้มผมว่าคงหาได้ยาก
หัวอกของผู้เป็นแม่แทบจะแตกสลายเมื่อไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียน
และหัวอกของคนรุ่นยายครับ ต้องเห็นลูกสาวของตัวเองนั้นล้มลุกคลุกคลาน
กับการดูแลถึงสี่ชีวิตด้วยกัน
ครอบครัวของพี่กบพี่กบสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

อีกหนึ่งชีวิต

การนะคะ ค่ะ

ใช่ค่ะ

พอค่ะ

ไปหมดเลยอะค่ะ แต่พี่ก็สู้
เพราะเขาทั้งสี่คนก็เป็นลูกของเรา
ถามว่าพี่ก็เสียใจที่สุด
ทำอะไรให้ลูกดีกว่านี้ไม่ได้

ยายเป็นคนที่เวลาที่แม่ออกไปทำงาน

ใช่อยู่กับน้องทุกคน

ต้องเตรียมทุกอย่าง

ยายเคยคิดฆ่าตัวตายเหมือนกัน
แต่พอหายเหนื่อยก็คิดได้ว่า
ถ้าเราตายลูกหลานเราจะอยู่กับใคร
ใครจะหาให้เรากินให้หลานกิน
เพราะแม่ทำคนเดียวยายก็ไปวัดทุกวัน
ไปวัดมาก็อันนู้นให้หลานอันนี้ให้หลาน
สองวันไปเอาที
ทำไมต้องไปเอาข้าววัดล่ะครับยาย
ก็เพราะว่าลูกสาวคนเดียวทำไม่พอ

แล้วก็ต้องไปวัดก็ไปล้างจานมั่งฝาดมั่ง
แล้วลุงลุงก็ให้ข้าวสารมั่งกับข้าวมั่ง
เรายังภูมิใจว่าเรามาทำตรงนี้ได้

ก็ยังมีกินถ้าเราทำไม่ได้ลูกหลานก็ไม่มีกิน
คุณผู้ชมครับนอกจาก น้องเน็ต แล้วเนี่ยนะครับ ขนมสวย เอา
พี่กบก็ยังมีแก้วตาดวงใจอีกสามคนที่ต้องดูแล
นั่นก็คือเด็กสามคนที่ยืนอยู่ตรงนี้
มีน้องอ้น น้องอันแล้วก็น้องมิ้น

แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายภายในบ้านในเรื่องของเรียนหนังสือด้วย
เห็นบอกว่าในเรื่องราวชีวิตน่ะให้ลูกขาดโรงเรียนอาทิตย์หนึ่งเลย
ใช่ค่ะเขาก็ถามว่าแม่ไม่มีตังค์ให้หนูไปโรงเรียนเหรอ
หนูก็เลยบอกใช่ไม่เป็นไรครับหนูหยุดก็
ได้ถ้าแม่ไม่มีหนูก็หยุดเดี๋ยวหนูจะบอกคุณครูให้ว่าแม่ไม่มีตังค์ค่ะ
ครูเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ วันไหนไม่มีตังค์ก็โทรมาบอกครูนะ
หนูก็รู้สึก เสียใจก็เลยบอกขอบคุณคุณครูไปอะค่ะ

บางวันก็เดินนะครับบางวันก็นั่งรถไป
ได้เงินไปกินโรงเรียนวันละเท่าไหร่ลูก
วันละห้าสิบบาทครับ เก็บ เก็บสี่สิบห้าครับ กินห้าบาทครับ
คือได้เงินไปเนี่ยห้าสิบบาท แต่ใช้แค่ห้าบาท

แล้วที่เหลือเนี่ยอ้นก็เอาไปเก็บ แล้วเงินที่เก็บหนูเอาไปทำอะไรลูก ก็เก็บครับ ซื้อเสื้อผ้าให้น้องครับ ทำไมเราไม่เก็บไว้บ้างอะลูก มันยังไม่สำคัญกับผมครับ
ตอนนี้เรียนชั้นอะไรแล้วลูก เห็นยายกับแม่บอกว่าหนูเรียนเก่งมาก มหนึ่งครับ
ได้เกรดเท่าไหร่ลูกเกรดเฉลี่ย ปีนี้ผมขาดบ่อยครับ
ผมก็เลยได้แค่ สามจุดศูนย์หก แล้วถ้าไม่ขาดเลยได้เท่าไหร่ลูก
เขาบอกว่าน่าจะได้ประมาณ สามจุดเจ็ดแปด ครับ โตขึ้นอยากเป็นอะไร?
ผมอยากเป็นหมอครับ เผื่อแม่เป็นอะไรผมจะได้รักษาได้ครับ
หนูทำได้เรียนดีตั้งใจนะลูกนะ หนูกลัวว่าจะเรียนไม่จบไหมลูก
กลัวครับ กลัวว่าผมเป็นจะไม่ได้เรียนครับ และน้องสองคนจะไม่ได้เรียนด้วย
ถ้าแม่มีปัญญาส่งได้เพียงคนเดียวเนี่ย ผมจะเสียสละครับให้น้องเรียน
รักแม่มากไหมลูก ครับ รักมากเลยครับ
ครับ ผมรักแม่ครับ

อ้นลูก แม่จะส่งอ้นให้ถึงที่สุดเท่าที่ลูกฝันไว้นะลูกนะ ถ้าแม่

ไอ้ตัวเล็ก บ่มีลูก
เรียนชั้นอะไรแล้วลูก

โหลูกรักแม่ไหมลูก

มีกันอยู่เท่านี้เนอะ สอนเขาให้ดีนะ รอเวลาอีกหน่อยผมเชื่อว่าเขาจะโตขึ้นมาแล้วเป็นที่พึ่งของเราได้ ค่ะ
อ้น ยังไงก็แล้วแต่นะลูกอย่าหยุดเรียนนะ เป็นหมอให้ได้ลูก หนูแล้วลูกช่วยคุณแม่ทำอะไรได้บ้าง ครับ ครับ
ล้างจานกวาดบ้านครับ
กบครับถ้าเผื่อว่าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ยพี่กบจะนำทุนนี้ไปทำอะไรก่อน
ก็ไปใช้หนี้ทางบ้านให้หมดแล้วก็จะเก็บเงินไว้ให้ลูกไว้เป็นการเรียนศึกษาค่ะแล้วก็ที่เหลือก็ ลงทุนขายของเหมือนเดิมอะค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วขอให้โชคดีกับการตอบคำถามนะ แล้วก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทั้งยายทั้งพี่กบและครอบครัว ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเส้นทางชีวิตของคนเรามันอาจจะไม่เป็นดังฝัน หน้าที่ของคนเรานั่นก็คือต้องทำต่อไป อย่ามัวแต่ไปจมกับความทุกข์นะครับเพราะว่าทุกเรื่องที่เกิดมาในอดีตมันจบไปแล้ว เรามาเดินต่อกับปัจจุบันและก็อนาคตนะครับ
เรียนอยู่โรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิ

แล้วแต่ละห้องนี่มีหน้าต่างกี่บาน